เป็นเรื่องของความคืบหน้าในการติดตามจับกลุ่มตัว

เราจะไปสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
กับพลตำรวจตรีชัยพรพนิษฐอัตรา

อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ

ท่านผู้บังคับการคะความคืบหน้าคดีตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เบาะแสจากกล้องวงจรปิดที่ตรวจสอบไปอะค่ะ
ในส่วนของการทำงานของตำรวจนครบาลสาม
กับท่านผู้จัดการได้มาตั้งแต่เช้านะครับ
แล้วก็ มาให้นโยบายแนะนำทุกเรื่อง ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ผมยังประชุมเด็กอยู่
แล้วก็เราเฝ้าจุดที่เราคิดว่า
เป็นจุดที่แหล่งกบดานนะครับ
นะครับฉับพลันตรงนั้น
แต่ว่าไอ้เรื่องนักเรียนนักเรียนอะไรเนี่ยคงคงคงอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แล้วก็แล้วก็ อืม ครับ

ผมผมได้แบ่งงานกันทำเรียบร้อยในส่วนของการแจ้งแยก
เพราะว่าจากที่ข่าวสารออกไปปุ๊บเนี่ยอ่า
เด็กก็ไหวตัวได้ได้หลายคน
แต่คิดว่าจะได้ข่าวดีเร็วนี้ครับ
ก็ไม่นิ่งนอนใจเพราะว่าหนึ่งห่างจากป้อมก็ไม่ไกล
มันเป็นอุกอาจเลยจะกาดกันเลยต่อหน้าคนหลาย ๆ คนแล้วก็ขี่รถไปเฉยอย่างนั้น
ครับ ก็ก็ตอนนี้คิดว่าน่าจะได้บางส่วนเร็วๆนี้นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยพยานบุคคลพยานวัตถุหลักฐานต่าง
การสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ตีวงมาได้
ระบุชัดเจนหรือยังครับท่านว่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
ตกลงตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่คนแล้วตอนนี้ข้อมูลในมือเราเนี่ย

พูดคร่าวๆเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อเช้านี้ที่ท่านผู้จัดการได้แจ้งไป
ก็มีประมาณ ห้าถึงเจ็ด คน
ในพื้นที่ตำรวจนครบาลสามเนี่ยนะคะ
เคยเกิดเหตุการณ์อุกอาจในลักษณะคล้ายกันนี้บ้างไหมคะ
มีอยู่ครั้งสองครั้งครับแต่ว่าเราก็จับคนร้ายได้ ครับ
ในลักษณะเดียวกันก็คือขี่รถมาแล้วก็มองหน้ากัน

ก็ถามมีอะไรแล้วก็ก็ยิงกันนะครับ
ผู้การคะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ในส่วนของคนก่อเหตุกับคนที่ถูกก่อเหตุเนี่ย
สองก็คือว่าในการป้องกันเหตุของเราเนี่ยตอนนี้ ผมให้จัดชุดจู่โจมเนี่ย
ให้ไปแกะกลุ่ม ที่มั่วสุมตามจุดตามซอกซอยตามที่พักเนี่ยนะฮะ ครับ
ในในในส่วนต้องเอ็กซเรย์ให้ได้และขึ้นบัญชีให้ได้
ว่ากลุ่มนี้มีใครเป็นตัวโจกตัวสำคัญต่างๆแล้วมามั่วสุมยังไง
แล้วตีให้แตก เหตุผลเพราะว่าชาวบ้านที่ที่ขี่รถไปมาจะเดือดร้อน
อย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ใช่เมืองนักเลงครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตีวงเข้ามาแคบแล้ว
สำหรับตัวกลุ่มคนร้ายแล้วก็กำลังติดตามดูพฤติกรรมอยู่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวคงได้ข่าวดีเร็วนี้แล้วนะคะ
ก็เป็นอย่างนั้นครับตามที่ตามที่ ผมคาดเดาไว้

ประชุมอยู่เลยฮะก็เดินขึ้นมาคุยกับทางผู้ชมผู้ฟัง
เรายังต้องการเบาะแสเพิ่มเติมไหมครับ ถ้ามีเบาะแสเพิ่มเติม
ประชาชนสามารถแจ้งยังไงได้เพิ่มอีกไหมฮะ
แจ้งได้เลยครับแจ้งที่ผมได้เลย

หนึ่ง หกสี่เจ็ดสี่สี่สามสามเนี่ยแจ้งที่ผู้การเลย
เบอร์ตรงของผู้การเลยนะครับ ครับตรงผู้การเลยเพราะว่าผม ผมทำงาน
เช้ากลางวันเย็นประชุมอยู่ตลอดแล้วก็ลงพื้นที่แล้วก็ไปดูเอง แล้วก็ไปดูพื้นที่เอง

ละค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะพลตำรวจตรีชัยพรพานิชอัตราผู้บังคับการ
ตอนนี้ยังทำงานอยู่เลยนะคะก็ให้ความคืบหน้าแล้วว่าอาจจะเป็นความขัดแย้ง
ใช่ก็เลยก่อเหตุเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังต้องเร่งหามาตรการในการป้องปราม
และแน่นอนว่าต้องจับกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ให้ได้ก่อน
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีเบาะแสเพิ่มเติมแจ้งไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สี่ สี่ สาม สาม นะครับ
เป็นหมายเลขโดยตรงของท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามนะครับ
พลตำรวจตรีชัยพรพานิชอัตรา ซึ่งวันนี้ประเด็นนี้ชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันผ่านทางไลน์
หลายคนส่งมาแล้วบอกว่าคือกฎหมายเองก็ต้องเข้มงวด
เพราะว่ากรณีนี้รายงานข่าวอ้างเบื้องต้นบอกว่ามีการพกปืนติดตัวเป็นปืนปากกาด้วยที่ใช้ก่อเหตุ
รวมไปถึงผู้ปกครองเองก็ต้องให้เวลาในการดูแลเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนแนะนำลูกหลานด้วยเหมือนกัน
เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นอีก
ซึ่งทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว
ขอให้นี่เป็นรายสุดท้ายที่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้นะครับ
ซึ่งความคืบหน้าทางคดีเดี๋ยวก็ต้องตามกันต่อนะคะ
ท่านผู้การบอกว่าก็จะติดตามความคืบหน้าให้เร็วที่สุดค่ะไป